สี่สิบแปด แล้วเช้าสดใสยังอยู่กับคุณนะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสกลนครเลยดีกว่าครับ
มีน้องสุนัขที่รอคอยเจ้าของอยู่ข้างสนามบิน อืม

ไหว้ พระจันทร์ ก่อน อ่าไปไหว้พระจันทร์ก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนที่ ผ่านมา เอาไหว้พระจันทร์ก่อนอะงั้นไปไหว้พระจันทร์ก่อน ข้าม ข้ามข่าวซะงั้น
พระจันทร์สวยมากกลมโตนะคะ
เป็นถือเลิกงามยามดีในการไหว้ของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ
หลายพื้นที่คึกคักโดยเฉพาะที่นครสวรรค์ค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขามีการเสี่ยงทายองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมด้วย
เป็นการสืบสารประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพนะคะ
ซึ่งคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ สองพันห้า
ถือเอาเลิกวันไหว้พระจันทร์เมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละนะคะ
คัดเลือกเสียงไทยองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม
ได้นางสาวทัศยาพรวงศักดิ์สิริกุล
ชื่อเล่นว่าน้องมีมี่นะเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม
เข้าร่วมขบวนแห่ซึ่งจะจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการที่สุด
ในประเทศไทยในช่วงตรุษจีนนครสวรรค์ หนึ่งร้อยเอ็ด ปี ศตวรรษใหม่แห่งพลังศรัทธา
ซึ่งงานตรุษจีนนี้นะคะที่นครสวรรค์ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ

บรรยากาศอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
มีพิธีเปิดงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะเพื่อเป็นการสืบทอดและอนุรักษ์ประเพณี
ให้คงสืบต่อไปสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีน
รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงด้วยนะคะ
อีกหนึ่งพื้นที่คึกคักไม่แพ้กันนะคะที่มูลนิธิที่ชลบุรีเหมือนกันค่ะ

มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
จัดวิธีพิธีไหว้พระจันทร์ขึ้นมาพร้อมอธิษฐาน
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดอภิบาลรักษา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงหายจากพระอาการประชวนโดยเร็ว
มีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบไปค่ะครับ
ส่วนที่จังหวัดตรังค่ะจังหวัดนี้มีชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นจำนวนมากเช่นกันนะคะ
ที่บริเวณเทศบาลตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียน
ได้ร่วมกับชุมชนจัดประเพณีไหว้พระจันทร์ขึ้น
โชคดีเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนไม่ตกด้วยนะ
งานก็ถือว่าดำเนินไปได้อย่างราบรื่น
ถนนทุกสายมีผู้ที่ตั้งโต๊ะไหว้พระจันทร์และเข้าร่วมประกวดโต๊ะไหว้พระจันทร์
กันอย่างเนื่องแน่นก็คือเขาจะใส่ใจในช่วงของพิธีไหว้ด้วย
จะต้องจัดโต๊ะหมู่บูชาให้สวยงาม
แล้วก็จัดเครื่องอาหารให้สวยงามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ